คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยตามความคืบหน้านะ
เพราะจริงแล้วก็เป็นข่าวคลึกโครมไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
ดูกันหน่อยค่ะเรื่องกรณีที่ไปบุกจับทางด้านของลูกเขยของคุณชาดาไทเศษ
นะคะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยมทสอง
แล้วแน่นอนแหละความเป็นลูกเขยของคุณชาดามันก็จะเป็นประเด็นใหญ่เลย
จริงเมื่อวานคุณชาดาก็ออกมาพูดแล้วกับผู้สื่อข่าว
แล้วก็ออกมาพูดว่าตัวลูกเขยเนี่ยได้มีการลาออก
เขียนใบลาออกจากการเป็นนายกเทศของเทศบาลตำบลตลุกดูแล้ว
คือตัวคุณชาดาบอกว่าผมก็คุยกับลูกเขยแล้ว
มันก็ยกมือไหว้ขอโทษนะผมว่าต้องแสดงความรับผิดชอบลาออกไปเลย ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะคุณวีรชาตินะคะรัศมีนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูนะคะ
ได้มีการเขียนจดหมายลาออกด้วยลายมือ

ข้าพเจ้านายวิริชาตินายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดู่
ทัพทันจังหวัดอุทัยธานีต้องคดีถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่
แต่ข้าพเจ้าได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และเพื่อแสดงความรับผิดชอบในทางการเมืองที่จะไม่ทำให้เทศบาลตำบลตลุกดู่ตกอยู่ในสภาสภาวะขาดผู้นำในการบริหารงาน
ซึ่งจะสร้างความเสียหายกับภาครัฐและประชาชน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีความประสงค์ขอลาออกจากตำแหน่ง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลุกดู
มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

นี่คือข้อความในจดหมายแล้วเราก็เอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เพราะจริงคุณชาดาก็บอกว่าเมื่อวานแล้วแหละว่า
เขียนจดหมายคุณชาดาบอกว่าลาออกไปห้าทุ่มเมื่อวาน

ทีนี้ทางด้านของ คุณวิรชาติเนี่ยนะคะ
อย่างที่เรารู้ไปก็ถูกจับกับพร้อมพวกอีกห้าคน
เนื่องจากถูก เอ่อเรียกรับในเรื่องของเรียกรับผลประโยชน์
แล้วก็เป็นเจ้าพนักงานที่ประพฤติมิชอบ
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอสอบสวนนะคะ
ว่าตำรวจเนี่ยมีข้อมูลแล้วก็มีหลักฐานหรือไม่
ก็พอลาออกไปเสร็จทีนี้ทางด้านของผู้ว่า
จังหวัดอุทัยธานีคุณธีรพัฒน์ค่ะ

ลาออกแล้วจริงนะคะคุณวิรชาติ

แต่อย่างไรก็ตามต้องมีการสั่งตั้ง

คุณวีรชาติจะพ้นตำแหน่งไปแล้ว
ก็ตามค่ะ ฟังเสียงผู้ว่าเลยนะฮะ การสอบถามกับพี่น้องประชาชน
ชนแล้วนะครับก็ก็ยังไม่มีใครมีเสียงว่าท่านเคยไป ทำอะไรกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่าซึ่งเรายังไม่เคยได้ยินนะครับจนกระทั่งเรามาทราบเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับจากที่ฟังจากข่าวแล้วก็ภาพจากสื่อมวลชนต่างๆเท่านั้นเองครับท่านก็ได้มีจดหมายมาแล้วก็มาขอลาออกนะครับ
ก็ถือว่าการที่ท่านแสดงเจตนารมณ์ลาออกเนี่ยถือว่าเรา
เนี่ยรับทราบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มีการ ลงกระบวนรับ

ก็คือคุณอนุทินบอกว่ายังจะมีคนโง่เรียกรับผลประโยชน์อะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอคุณอนุทินค่ะ
สมน้ำหน้าด้วยคำนี้ด้วยนะ นะฮะ